ผู้ชายคนหนึ่งก็ไปเที่ยวน้ำตกห้วยแก้วที่จังหวัด เชียงใหม่ ค่ะ
และทีนี้เขาหายเข้าไปในป่าในสภาพเปลือยเปล่าร่างกายล่อนจ้อน
เพราะอะไรคือมันมีที่มาที่ไปนะครับ
คือในช่วงเมื่อคืนนี้นะฮะทาง ผู้เสียหายทั้งสามคนเนี่ยครับ
ทั้งผู้ชายคนนี้นะสูงแล้วก็ผู้หญิงสองคน
เข้ามาแจ้งให้กับตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ของป่าไม้ได้รับทราบ
บอกว่าคนรู้จักของเขาคนหนึ่งเนี่ย
ที่เข้าไปเที่ยวที่น้ำตกห้วยแก้วด้วยกัน

ตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้
เขารอกันอยู่แถวนั้นถึงหกโมงเย็น
แต่ปรากฏว่าเพื่อนของเขาไม่ออกมา
คนศูนย์หายชื่อว่านายโกวิทนะครับอายุ ยี่สิบสอง ปี
ส่วนคนที่มาแจ้งเจ้าหน้าที่ชื่อว่านายวรพฤษอายุ ยี่สิบสอง ปีเหมือนกัน

บอกว่าเขาก็มาเที่ยวน้ำตกห้วยแก้ว
แล้วก็คนที่ศูนย์หายไปก็ถอดเสื้อผ้าออกนะฮะ
โดยทางด้านคนที่ให้ข้อมูลบอกว่าไม่ขอพูดถึงเรื่องของการถอดเสื้อผ้าออกแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าเขาไม่ใส่อะไรเลยนะฮะแม้แต่กางเกงในเนี่ยและ
ทีนี้ผู้ชายที่ศูนย์หายเขาหันไปเห็นว่า
มีคนกำลังแอบถ่ายเขาอยู่สักสองสามคน
ผู้ชายคนนั้นก็เลยวิ่งตามไป
บอกว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์กับไอ้คนที่แอบถ่าย
แล้วก็วิ่งตามไปในสภาพร่างกายร่อนจ้อน
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไม่ได้ใส่กางเกงในอะไรเลย
แต่ทีนี้วิ่งตามเข้าไปในป่าแล้วหายไปสองชั่วโมง
ตัวของคนแจ้งเจ้าหน้าที่ก็คือนายวรพฤษเนี่ยนะฮะ
ก็บอกโอ้โหก็รออยู่สองชั่วโมง
ไม่เห็นเพื่อนออกมาจากป่าเลย

ก็เลยมาแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเรียบร้อยแล้ว
เมื่อคืนก็พยายามนะใช้ยุทธวิธีต่างนาน

เข้าไปได้แค่บริเวณจุดที่เป็นน้ำตกห้วยแก้วเท่านั้นเอง
เพราะจุดที่เป็นป่าเข้ากลางคืนมันก็ลำบากใช่ไหมคุณ
ทีนี้ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทางเจ้าหน้าที่เองมีการประชุมวางแผน
ร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ตำรวจสพภูพิงราชนิเวศ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยวางแผนในการแบ่งกำลัง
ในการที่จะตามหาตัวนายโกวิทอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งพัดหลงเข้าไปในป่าตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นสี่โมงเย็น

จนต้องมีการปฏิบัติการตอนเช้ากันอีกครั้งนะครับ
เช้านี้เจ้าหน้าที่วางแผนค้นหากันอย่างรอบครอบเลย

แล้วก็ต้องเชิญตัวของนายวรพฤษคนแจ้งว่าเพื่อนหาย
มาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
สำหรับการค้นหาผู้สูญหายครั้งนี้
ก็มีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย

เป็นหัวหน้ากองอำนวยการในการค้นหาครับ
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังกว่า สี่สิบ นาย
และได้แบ่งกำลังสามชุดปูพรมในการเดินเท้าค้นนะฮะ
ชุดที่หนึ่งเดินตั้งแต่น้ำตกมณฑาธาน

ระยะทางในการเดินลงมาสองกิโลเมตร
ที่สองนะครับเดินจากน้ำตกไปยังสะพานขาว

เพื่อจะค้นหาตามเส้นทางอีก
ชุดที่สามนะฮะก็แยกไปจุดหนึ่ง
เดินจากสะพานขาวไปยังผาเงิบ
น้ำตกวังบัวบานน้ำตกห้วยแก้ว
ซึ่งหลังจากปล่อยแถวค้นหาแล้วนะฮะ

เป็นอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วดูสิคะทางเดินเข้าไปนี่ก็เฉอะแฉะด้วยนะ
คือเมื่อวานตอนเย็นตอนหัวค่ำที่รับแจ้งจากนายวรพฤษนะ
ว่าเพื่อนเขาหายไปสภาพเปลือยกายล่อนจ้อนเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่บอกไม่น่าจะไปได้ไกล
เพราะว่าไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเดินเข้าป่าไปคงไปไม่ไกล
แต่เหตุฉะไหนถึงย้อนกลับมายังจุดที่เพื่อนอยู่ไม่ได้
นี่ครับเป็นข้อสงสัยของเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการค้นหาเมื่อคืนเท่าที่จะทำได้
จนกระทั่งครึ่งวันเช้านี้นะฮะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยบอกว่าหลังทางตำรวจได้รับแจ้งความ
ว่ามีคนหายก็ได้ประสานให้กับเจ้าหน้าที่
ช่วยทำการค้นหาอย่างเต็มที่นะครับ
ถึงขณะนี้ผ่านไปก็โอ้โหหลายชั่วโมงแล้วนะคุณนะ

เจ้าหน้าที่นะครับก็มีการปิดป่าตรงนี้
และสถานที่ท่องเที่ยวตามคำสั่งของกรมอุทยานแล้ว
เพราะว่าตอนนี้มันก็ต้องระวังเรื่องของน้ำป่าด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังคงต้องเร่งค้นหาตัวผู้สูญหายให้พบนะครับ
เนื่องจากอย่างที่บอกไปว่าเพื่อนของผู้สูญหายเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าผู้สูญหายไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเข้าไปนะครับ
สำหรับนายโกวิทผู้สูญหายหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยนะฮะ
คือ ก่อนหน้านี้นะครับก็ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นะฮะ
เดินทางมาเที่ยวกับเพื่อนชายก็คือนายวรพฤษนะครับ
อันนี้เอาใหม่ผมเล่าให้ฟังจากปากของนายวรพฤษ
ที่เขาเข้าไปกับนายโกวิทเนี่ยนะนายวรพฤษบอก
ไม่ใช่มาเที่ยวตอนสามทุ่มนายวพฤษบอกว่ามาเที่ยวตั้งแต่สี่โมงเย็น
ตรงน้ำตกตรงนี้เข้าไปตรงน้ำตกเนี่ยสี่โมงเย็นนะครับ
แล้วก็นายโกวิทเดินหายเข้าป่าไปตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณนั้นแหละ

แล้วก็ตัวของนายวรพฤษเขาก็รออยู่จุดที่ แยกกันเนี่ย
สัก สองสาม ชั่วโมงแล้วถึงหกโมงกว่า
เขาถึงเข้ามาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ถามว่าทั้งสามคนนี้ สามสี่คนนี้นะ ถามว่ารู้จักไหมรู้จักนายโกวิทไหม
เขาบอกรู้จักแค่ชื่อ ไม่รู้จักครอบครัวของนายโกวิทเลย

แต่ว่าเห็นตำรวจเขาก็ประสานครอบครัวของนายโกวิทแล้วใช่ไหมคะ
ให้เดินทางซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวก็ขึ้นเครื่องมาเลย
จากสุวรรณภูมิมาที่เชียงใหม่
ว่านายโกวิทเป็นใครนามสกุลอะไร
แล้วก็สามารถติดต่อครอบครัวนายโกวิทได้แล้วนะฮะ

เพราะว่าทุกคนเขาก็ยังสงสัยว่านายโกวิทไม่น่าจะไปไกล
แต่ทำไมถึงหลงบางคนเชื่อถึงเรื่องของอาถรรพ์

อาถรรพ์น้ำตกห้วยแก้วน้ำตกวังบัวบานนี้ด้วยนะฮะ